คัญแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราม
ซึ่งประกอบพิธีณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันรุ่งขึ้น
เมื่อเริ่มพิธีไถนาจะมีการกระทั่งกลองมโหระทึก
ซึ่งทำด้วยทองเหลืองที่ขอบกลองมีกบซ้อนกันสี่มุมหรือรอบขอบกลอง
เป็นสัญลักษณ์ของความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์
เมื่อเสียงกลองมโหระทึกก้องกังวานสักครู่ พระยาแรกนาจึงเริ่มพิธีไถ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน